ผมจะประกาศข้อกำหนด ห้ามบุคคลออกนอกเคหสถาน หรือที่เรียกว่าเคอร์ฟิว ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่ ทั่วราชอาณาจักร
มาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม กับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี ได้ประกาศเคอร์ฟิวห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานทั่วประเทศในช่วงเวลา
ยี่สิบสองนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาโดยให้มีผลวันที่สามเมษายน
หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มีตัวเลขไม่ลดลง
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่ ราย
สะสมรวม หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
เสียชีวิตอีก สาม ราย

จากผู้ติดเชื้อรายใหม่มีประเด็นสำคัญคือ
แนวโน้มการแพร่เชื้อในกรุงเทพมหานครนั้นลดลง
แต่ยังคงไม่เป็นที่น่าพอใจนะคะ
เพราะกลับกันในต่างจังหวัดพบว่ามีตัวเลขสูงขึ้นโดยจุดเชื่อมโยง
มาจากการไปเที่ยวสถานบันเทิงในกรุงเทพมหานคร
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
โดยเฉพาะแถบยุโรปซึ่งนำเชื้อเข้าแพร่กับคนใกล้ชิด
จากนั้นเมื่อกลับบ้านต้องกักตัวเองอีก สิบสี่ วันค่ะ
แต่เมื่อใช้จริงกลับพบข้อหละหลวมคือ
บางคนหลบเลี่ยงกินยาลดไข้ระหว่างเดินทาง
จึงตรวจไม่พบไข้เมื่อถึงไทยแล้วก็ไม่แจ้งข้อมูลและไม่กักตัวเอง
ด้วยเหตุนี้รัฐบาลจึงจำเป็นต้องใช้ยาแรงออกมาตรการชะลอหรือหยุดการเข้าประเทศ
คนไทยที่ประชุมที่อิตาลีจำนวน หก คนติดเชื้อ สี่ คน ต้อง quarantine คนไปทั้งหมด ห้าสิบ คน ศาสนกิจที่มาเลเซียจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน ติดเชื้อไป สี่สิบเจ็ด คน เสียชีวิตไป สี่ คน ต้อง quarantine คนไปกว่าพันคน หมายถึงว่าคนเหล่านี้ต้องอยู่ในพื้นที่จำกัดจะอยู่บ้านจะอยู่อะไรทั้งหลายตอนนี้ต้องเสียกำลังงานเสียกำลังคนไปอีกพันกว่าคนนะครับ คนที่ต้องเป็นถูก quarantine ไปร่วม สองถึงสาม พันคนเนี่ยชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปทั้งหมด
มันเป็นความทุกข์ทั้งกายทั้งใจทั้งๆที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะป่วยหรือไม่
อย่าให้เกิดขึ้นกับคนอื่นๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านนายกก็ได้มีมาตรการ
บอกให้กับทางสบคได้ให้มีมติว่าจะต้องชะลอการเดินทางของคนต่างชาติ และแม้กระทั่งคนไทยด้วยนะครับ
ซึ่งตัวเลขนี้ถ้าไม่ลด ก็จะทำให้คนในชาติของเราต้องติดเชื้อ
แล้วเราก็เห็นภาพของคนที่เสียชีวิตบนรถไฟ นะครับ
เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนี่เองครับที่เราจะต้องบอกว่าเป็นบทเรียนที่เราต้องมาปรับให้ได้
สำหรับข่าวดีของวันนี้รัฐบาลได้รับมอบชุดตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากภาคเอกชน
จำนวน สองหมื่น ชุดแรกซึ่งมีศักยภาพในการตรวจเทียบเท่ากับของต่างประเทศ
และข้อดีอีกหนึ่งข้อค่ะคือราคาถูกกว่าถึงหนึ่งในสามจากราคาที่นำเข้า สี่พันห้าร้อย บาทจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะกระจายไปยัง หนึ่งร้อย โรงพยาบาลทั่วประเทศค่ะ
ขณะที่สถานการณ์ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อทะลุ เก้าแสน ราย สหรัฐอเมริกายังคงเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อเป็นอันดับหนึ่ง คือ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสอง ราย เสียชีวิตสะสมมากกว่า ห้าพัน ราย
ในส่วนของเมืองผู้ดี นายบอริส จอนสัน นายกรัฐมนตรีอังกฤษที่กำลังป่วยจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็อดรนทนไม่ได้ลุกขึ้นจากเตียงผู้ป่วย ทวีตคลิปแสดงความเสียใจ
หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศอังกฤษยังคงทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากเมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิตในสหราชอาณาจักรวันเดียวสูงถึง ห้าร้อยหกสิบสาม ราย จากจำนวนสะสมรวมทั้งสิ้น สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ราย
โดยผู้นำอังกฤษเรียกสิ่งนี้ว่าวันแห่งความโศกเศร้า
นอกจากนี้ยังเกิดเรื่องสลดขึ้นที่ประเทศอิตาลี เมื่อนายแอนโตนิโอ เดปาซี บุรุษพยาบาล
ก่อเหตุทำร้ายร่างกายและรัดคอลอเรนาคูลันตาหมอที่เป็นแฟนสาวจนเสียชีวิต
โดยหลังก่อเหตุฆาตกรหนุ่มรายนี้ได้กรีดข้อมือตัวเองเพื่อหวังจะปลิดชีพก็ได้รับการช่วยชีวิตเอาไว้ได้ทัน
และเมื่อถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลผลตรวจที่ออกมาพบว่า
ทั้งคู่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริง โดยก่อนเสียชีวิตเพียงวันเดียว
หมอลอเรน่าได้โพสต์ข้อความลงโซเชียลมีเดียโดยระบุว่า
ปัจจุบันมีแพทย์อิตาลีถึง สี่สิบเอ็ด คนกำลังจะเสียชีวิตจากการแพร่ระบาด
ซึ่งตรงกับรายงานข่าวก่อนหน้านี้ที่ว่าปัจจุบันบุคลากรทางการแพทย์ของอิตาลี
กำลังขาดแคลนทั้งอุปกรณ์ป้องกันและเครื่องไม้เครื่องมือ
สำหรับการรักษาผู้ป่วยและข้อความสุดท้ายของคุณหมอสาว
ที่โพสต์ถึงชาวอิตาเลียนก็คือในเวลาแบบนี้
นอกจากชีวิตและหน้าที่ของตัวเองแล้วเรายังต้องคำนึงถึงครอบครัวและประเทศชาติด้วย
พึงระลึกอยู่เสมอว่าคุณต้องอุทิศชีวิตในแต่ละวันเพื่อรักษาคนป่วย
ปิดท้ายด้วยข่าวเศร้าประจำวันนี้ค่ะล่าสุดมีรายงานว่า
หนูน้อยวัยเพียง หก สัปดาห์ในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่อายุน้อยที่สุดในโลกได้เสียชีวิตลงแล้ว
หลังเพิ่งเข้ารับการรักษาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยคุณหมอที่รักษาได้ทวิตข้อความ
หลังการจากไปของหนูน้อยรายนี้ว่านี่คือไวรัสที่สามารถโจมตีผู้อ่อนแอได้โดยไม่มีปราณี
ฉะนั้นจึงอยากขอเน้นย้ำว่าทุกคนควรจะอยู่บ้านและปฏิบัติตามมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคมอย่างเคร่งครัด
แล้วคุณล่ะ วันนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคม เพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรักหรือยัง
ติดตามอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทาง เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ค่ะ